คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้

คลีโอพัตราครับ เคล็ดลับนะ สวยเพราะผักโมโรฮายะเลย เคล็ดลับเลยเหรอ
ขนมจีนปกติเห็นสีอะไรคะ อ่าวันนี้ไม่ไม่อยากกินสีขาวละ สีขาว
เบื่อแล้ว เบื่อแล้วนะคะก็เลยอยากจะชวนมาทำขนมจีนน้ำยา
ที่มันมีเส้นขนมจีนที่มีสี
สวัสดีวันเสาร์ค่ะเหล่าคนรักเส้นทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการ
มหาอำนาจแห่งความรู้ของเมนูเส้นรายการเดียวในประเทศไทย
แม้ไม่ได้เวอร์นะคะพูดจริงกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของเส้นอนาชาติ
กันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีริคันซึ่งก็ได้พบกับก๋วยเตี๋ยวชมสวนไฮโซ
เตี๋ยวสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
และปิดท้ายกับเมนูวิไลวันคาโบนาร่าพาสต้าซอสคาโบนาร่าสูตรดั้งเดิม
แบบอิตาเลียนแท้ที่ร้านวิไลวันกันไปแล้ว
ของเราก็ยังคงปฏิบัติภารกิจในการเดินทางไปเสาะแสวงหาความรู้
ที่มาคู่กับความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติในบ้านเรา
ให้คนรักเส้นทั่วประเทศให้ได้ชมกัน
ซึ่งแน่นอนว่าทุกการเดินทางของคุณน็อต
ก็ต้องมีรถคู่ใจคันเก่งคันนี้
ที่จะพาออนทัวร์ไปยังจุดหมายปลายทางได้ทุกที่

ส่วนภายในก็ดีไซน์เรียบรู้มีสไตล์
ห้องโดยสารก็กว้างคว้างนั่งสบาย
เรียกว่าถูกใจเฮียน็อตเขาในทุกด้านเลยล่ะค่ะ

เผลอแป๊บเดียวมาถึง location แล้วเหรอคะเนี่ย
แม้ก็มีเพื่อนร่วมทางที่ดีก็ฟินแบบนี้นี่แหละค่ะ

ถ้าอย่างนั้นเราให้คุณน้อยไปเตรียมตัวสักครู่
ส่วนติ่งเล่าเส้นอย่างเราไปชมตัวอย่างรายการเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ว่าไปแล้วนะคะในบ้านเราช่วงนี้กระแสคนรักสุขภาพกำลังมาแรงสุดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เพราะเห็นหนุ่มสาวเขาขยันกันออกกำลังกาย
สร้างซิกแพคคุมอาหารทานคลีนกันยกใหญ่
เล่าเส้นเป็นเรื่องก็เลยอยากจะอินกระแสไปกับเขาหน่อย
ด้วยการพาไปค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติเพื่อสุขภาพกันเลย
โดยเมนูที่เตรียมมาให้คุณผู้ชมวันนี้นะคะ
ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาทำเป็นเส้นราเมนเจ้าแรกในโลก
ตามด้วยขนมจีนดอกไม้น้ำยาเห็ดเมนูเส้นมังสวิรัติแบบไทย
เสิร์ฟด้วยผักเคียงออร์แกนิกนานาชาติ
ว่าแล้วก็ไปเริ่ม on tour พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ

รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ

คนรุ่นใหม่ก็นิยม

เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวของ
เมนูเส้นเพื่อสุขภาพกันครับผม

จะได้แต่ความรู้สาระเต็มอิ่มตลอดทั้งรายการนะครับ
ว่าเมนูสุขภาพเนี่ยทำอย่างไรให้อร่อย
แล้วมันดีต่อสุขภาพของเราอย่างไรนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ

เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก
ตามจังหวะ ตามจังหวะ เร็วขึ้นอีก ตามจังหวะ
เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก
แม้คุณน็อตได้โอกาสแกล้งน้องๆใหญ่เลยนะคะ
แต่ตอนนี้กลับมาเข้าเรื่องราวของเมนูเส้นเพื่อสุขภาพจานแรกของเราดีกว่าค่ะ
โดยเริ่มที่ราเมนเส้นผักสีเขียวเหนียวนุ่ม
ทานกับน้ำซุปใสและเครื่องเคียงที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ซึ่งคุณน็อตจะพาเราไปพบกับผู้คิดค้นเส้นผักเพื่อสุขภาพเป็นเจ้าแรกในโลก
ว่าแล้วก็ไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณโอกาส นะครับสวัสดีครับพี่นีครับ วัน นี้ต้องอาศัยตัวช่วยนะครับพี่นีช่วย เป็นล่ามหน่อยนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับต้องถามคุณโอกาสก่อนครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดี ครับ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
มายนะคะครับแล้วทำไมต้องเลือกเป็นประเทศไทยล่ะครับทำไมถึงไม่ทำที่ญี่ปุ่น 日本選ばれえー最初ですね、僕あの医療機器のメーカーでタイに来まし
ตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วถูกส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นให้มาทำงานนะคะ อีกบริษัทหนึ่งนั่นเองนะคะเป็นเครื่องมือแพทย์ อ๋อครับ ครับผมにじゅうにねん、にじゅうにปี 前です。 ยี่สิบ สอง ปีก่อน やっぱりだけど、あの前からですね、やっぱ自然と環境。

แต่ว่าตัวเองเนี่ยส่วนตัวลึกๆ รู้สึกอยากทำงานอะไรที่ดูแลสิ่งแวดล้อม じゅうななねんまえに前の会社を辞め。

ตำบลกลางดง ปากช่อง อำเภอกลางดงใหญ่

くらいです。 ปัจจุบันมี เจ็ดสิบ ไร่แล้ว。
ปลูกพืชผักชนิดไหนบ้างครับ ประมาณมาเจ็ดสิบชนิด เจ็ดสิบกว่าชนิด

大変だった แต่ปลูกตอนแรกๆนี่ลำบากมากนะคะปลูกแบบออร์แกนิกเนี่ย แมลงครับ うん、虫食いと 病気でいっぱい。
แมลงกินโรคลงตายหมดเลย

くねん かかりました。 กว่าจะแก้ไขที่ให้ลงตัวได้ใช้เวลา ห้า ปีอะค่ะ。
แล้วเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วเรา รักษาพวก การที่แมลงมากิน ผักผลไม้อย่างไร ไม่ใช้ใช้ไม่ได้ どうやって守るかなえー、それはやはり土を。
かに良くする か ということ。ก็ ต้องเริ่มจากวิธีทำดินให้ดีก่อน
ต้องเป็นดินที่สมบูรณ์นะคะ あのやっぱりあの有用微生物。
แล้วก็ต้องพึ่งพวกจุลินทรีย์ด้วยต่างๆเข้ามา แล้วเราไปเอาข้อมูลความ

ก่อนอื่นก็ไปเรียนตามไร่ต่างๆนะคะไร่อย่างเช่นไร่ที่เขาอ่าชาวเกษตรที่เขาไม่ใช้เคมีอะไรเงี้ย そしてやっぱり一番勉強。
ที่ได้ความรู้สุดๆเนี่ยไปญี่ปุ่นไปอเมริกาไปเรียนจากอาจารย์ที่ทำพวกออร์แกนิก

คำว่าออร์แกนิกคนไทยเราอาจเริ่มได้ยินกันบ่อยๆ
แต่ว่าอาจจะยังมีความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องและครบถ้วนใช่ไหมล่ะคะ
เพราะฉะนั้นเล่าเส้นเป็นเรื่องจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจออร์แกนิกมากขึ้น
โดยความหมายของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิคก็คือ
ผลผลิตที่เกิดขึ้นโดยผ่านกระบวนการผลิตที่ปลอดสารเคมีในทุกขั้นตอน
ใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกออร์แกนิกที่ได้จากซากพืชและมูลสัตว์ที่เลี้ยงดูแบบเปิด
ที่สำคัญอาหารที่ให้ก็เป็นพืชออร์แกนิกด้วยเช่นกันค่ะ
ส่วนดินและแหล่งน้ำที่ใช้เพาะปลูกก็ต้องปลอดสารพิษไม่น้อยกว่า สามถึงห้า ปี
แบบนี้จึงจะเรียกว่าเป็นผลผลิตแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
โดยการเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกได้นั้นนะคะ จะต้องมีการรับรองจากองค์กรที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น
โดยมีตราประทับบนฉลากอย่างชัดเจน เช่นสัญลักษณ์มกทที่รับรองจากองค์การสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ระหว่างประเทศ
หรือไอโฟมหรือตารับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ต่างประเทศที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ
เข้าใจความหมายและการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกกันไปแล้ว
ช้อปปิ้งครั้งต่อไปก็มั่นใจได้เลยว่า
จะเลือกของที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถูกต้องและถูกใจแน่นอนค่ะ
และที่เห็นอยู่ข้างหลังทั้งหมดนี้ก็คือผลผลิตที่มาจากที่ไร่ของคุณโอกาสทั้งหมดเลย ใช่

นี่มันอันนี้อันนี้เลมอนสองอย่าง

ยักษ์ มะนาวยักษ์ มะนาว

ร้อยบาท หนึ่งกิโลร้อยบาท เจ็ดบาทแปดบาท อันนี้เท่าไหร่

ราคาขายของอาหารเอ่อ

มีบ้าง มีบ้าง ค่ะที่ห้าง มีห้างบางที่สามสี่ที่ ก็มีส่งขายไปทั่วประเทศเนาะไม่ไม่ไม่ สามสี่ที่

นะฮะ เขาเรียกว่ากินกินข้าวด้วย

อืมกินกับข้าวกินกับผักนะครับ
เรสซิ่งนะฮะน้ำสลัดต่าง

ใช่ ไฮบิสกัส ยามะนาว

ไก่ออร์แกนิกแล้วเขาทานอะไรเป็นอาหารอะ
ไกว่า safe safe park เนาะ

หัวมาถึงตรงนี้ก็เป็นผักใบ
คืออะไรครับ ผักมาจากมาจากอียิปต์นะครับ ผักมาจากอียิปต์
ชื่อโมโรเฮียว่าผัก พระราชานะครับ ผักพระราชาโมโรเฮยะ
อันนี้คือผมไม่เคยได้ยินเลยหน้าตาเป็นไงเปิดดูได้ไหมครับ

สารอาหารเยอะที่สุดในโลกแล้วทำไมคุณโอกาสถึงเอาผักโมโรฮิยะมาปลูกที่เมืองไทย
แล้วเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่ปลูกได้ในประเทศไทยใช่ไหมครับผม ใช่ครับ
อะไรครับผม สารอาหารเยอะอืม โมโรเฮียมีสารอาหารเยอะ และ
ทุกคนไม่รู้จัก คนคนไทยยังไม่รู้จัก เออไม่รู้จัก อืม ไม่รู้จัก แต่ญี่ปุ่นนะ ว่าคนญี่ปุ่นรู้จักโมโรเฮีย
คือเป็นผักที่ได้รับความนิยมมากที่ประเทศญี่ปุ่นเลยอยากคุณโอกาสอยากให้คนไทยรู้จัก
ใช่คนไทย ถ้าคนไทยกินว่าแข็งแรงเนาะ แล้วมาปลูก แข็งแรงแม่นางคลีโอพัตรากินไหม ใช่あのเคล็ดลับあのสวยคลีโอพัตราครับ เคล็ดลับนะ สวยเพราะผักโมโรฮายะเลย เคล็ดลับเลยเหรออยากให้เด็กได้กินอะบางเด็กๆกินผักยาก อ๋อแต่ผมทำอะบะหมี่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
เพราะฉะนั้นวันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับอยากรับประทานเมนูเส้นที่ทำจากเส้นผักโมโรเฮยะ
ครับอร่อยมากนะครับ ใช่ครับ อร่อยมากฮะ เดี๋ยวคุณโอกะพาผมไปรับประทานหน่อยนะครับ
ทุกคนถูกใจนะครับ ทุกคนถูกใจอ่าโอเคไปเลยครับ
ผักโมโรเฮยะที่ว่านี้เป็นไม้ล้มลุกและจัดเป็นพืชตระกูลเดียวกับปอกระเจ้าของบ้านเราค่ะ
ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะเป็นผักใบเขียวมีเงี่ยงเล็กตรงโคนใบ
เมื่อลองสัมผัสหรือรับประทานจะมีเมือกลื่นๆคล้ายกับกระเจี๊ยบค่ะ
แล้วก็ผักโมโรเฮยะนี้จะเติบโตได้ดีในเขตร้อนชื้น หรือในที่อุณหภูมิ ยี่สิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ซึ่งหากเจาะลึกไปถึงตำนานของผักโมโรเฮยะแล้ว พบว่าเป็นผักที่บริโภคกันมานานกว่า หนึ่งพัน ปี
โดยตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งที่พระราชาแห่งอียิปต์ทรงประชวนอย่างหนัก
เสวยยาชนิดใดอาการก็ทรงไม่ทุเลา
กระทั่งมีชายนิรนามนะคะนำซุปที่ทำจากผักโมโรเฮยะมาถวาย เมื่อพระราชาเสวยซุปผักนี้อาการก็ดีขึ้น
จึงเสวยซุปผักชนิดนี้เป็นประจำ ไม่นานก็ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ขึ้น
หลังจากนั้นก็ทำให้พระราชาแห่งอียิปต์ทรงโปรดและเสวยซุปผักนี้เรื่อยมา
และได้ขนานนามผักชนิดนี้ว่ามูลุกเฮยา หรือผักพระราชานั่นเองค่ะ